ประเด็นทางเศรษฐกิจนะครับก็ใกล้ถึงช่วงของสงกรานต์
ทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมจัดงานใหญ่
ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเข้ามาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านคนตลอดทั้งปีนี้ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททกล่าวนะครับว่า
การท่องเที่ยวของไทยนั้นกลับมาฟื้นตัวเร็วกว่าที่ประเมินไว้
ไตรมาสแรกของปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคน
ทำให้ทั้งปีนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะขึ้นไปอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านคนทีเดียวครับ
โดยเฉพาะสงกรานปีนี้ประเมินนะครับว่าจะคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับ
โดยเฉพาะจะมากกว่าช่วงก่อนที่จะมีโควิดระบาดด้วยครับ
ในสงกรานปีนี้วันหยุดเนี่ยก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวคนไทยเองเดินทางท่องเที่ยวประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ล้านคนครั้ง

ทางด้านของทททก็เตรียมจัดงานใหญ่ฉลองสงกรานต์ครับในธีมวิจิตรสงกรานต์ห้าภาคด้วยครับ
ในส่วนของการบินต่างล่าสุดวันนี้มีการเปิดตัวสายการบินใหม่ครับ
เน้นเส้นทางบินระหว่างประเทศก็เบื้องต้นจะบินไปญี่ปุ่นยุโรปจีน
แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะเริ่มเปิดบินได้ประมาณเดือนธันวาคมนี้ครับ
ทางด้านของนายพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถนะครับ
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ก็บอกว่าตอนนี้อุตสาหกรรมการบินเริ่มฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด
เพราะปีที่ผ่านมามียอดจองบัตรโดยสารเข้ามาทั้งในประเทศต่างประเทศ
รวมกว่า สองล้านห้าแสน คน เพิ่มขึ้นตั้ง สามร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ
ซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางรวม สี่ล้านสี่แสนคน
คิดเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากยุโรปเอเชียครับ
จะเดินทางกลับมาเที่ยวที่ไทยโดยเฉพาะสงกรานนี้
และตั้งเป้านะครับว่ารายได้ปีนี้น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน
ขออภัยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ